ว่าข้าวเปลือกที่เขาบอกมาอาจจะแปดบาทบ้างล่ะ

นี่ฟังจากปากชาวนากันต่อคุณ

ชาวนาบอกไปขายข้าวเปลือกให้โรงศรี
ได้มากิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบเท่านั้นเอง

ชาวนาท่านนี้นะฮะโอ้โหหลังขดหลังแข็ง
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
พยายามเกี่ยวข้าวสู้ภัยน้ำท่วมมา

คือตอนน้ำท่วมนะเกี่ยวข้าวก็ไม่ได้ผล
เพราะว่าใส่เรือเมล็ดข้าวเปลือกก็ร่วงหล่นน้ำ
พอขึ้นมาผึ่งแดดตากแดดเอ้ามันก็ชื้น
พอชื้นแบบนี้จะเก็บไว้มันก็ไม่ได้ก็รีบเทขายไป
แล้วก็โรงศรีก็ให้กิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบ
เป็นข้าวเปลือกเหนียวกขอยี่สิบสองนี่
คุณพี่บัณฑิตภูบุตระนะฮะ
เป็นชาวนาบ้านตูมที่อำเภอที่ตำบลบัวบานจังหวัดกาศิลป์เนี่ย
บอกว่าช้ำนะคุณเจ็บใจ

ข้าวกิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบที่ขายได้เนี่ย
มันถูกแสนถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองเล็กซะอีก

คุณลองคิดดูนะข้าวกิโลกรัมนึงกินได้กี่จาน

แต่ราคากิโลกรัมละแค่ห้าบาทห้าสิบ

ซองเล็กซองเดียวต้มกินได้ยังไม่อิ่มท้องเลย
ก็แพงกว่าแล้วเพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่าไหร่คุณ
บาท ก็มี เจ็ดบาทแปดบาท เออนะครับ
แล้วก็ช้ำใจเพราะว่าไม่เหลือเงินในจ่ายค่าต้นทุนค่าปุ๋ยเคมีอีกแล้ว

ผลผลิตข้าวได้มาไร่ละสี่ร้อยกิโลกรัม
ถ้า ห้าบาทห้าสิบ ก็เท่ากับ สองพันสองร้อย บาทต่อไร่
แต่ต้นทุนการผลิตนะฮะค่าปุ๋ยเคมีค่าเก็บเกี่ยวไร่ละแปดร้อยบาท

กำไรไม่มีต้องเอาเงินไปหมุนเวียนลงทุน

ฟังพี่เขาหน่อยเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะเห็นทีเนี่ย
โอ้โหเลิกทำนาแล้วมั้ง ราคาท่านนี่ ค่าปุ๋ยก็แพง
ข็นไปขายก็แพงรัฐบาลอยู่นี่เบิ่งแหน่ดูแลซุ่มเกษตรกรซุ่มเฮ็ดนาเขาแหน่ก็ว่าสิบ่สู้ต่อแล้วว่าสิปล่อยนาให้มันแห้งมันหยังไปซะก่อนพักกันราคาส่ำนี้ย่านได้
พักอยู่ปีนี่เออหยุดหยุดแล้วหยุดหยุดทำก็เข้าแล้วบัดนี้ ที่ปล่อยปลาที่ไม่ตัวกินปลาธรรมชาติไป เออน้ำค้างไว้ปล่อยปลาพอได้ ตึกอยู่ตึกกิน ไปเฮ็ดจัง
คุณดูสิอีกหน่อยนะชาวนาจะไม่ทำนาเองนะ
ก็ให้คนอื่นเขาเช่าผืนนาแล้วนะฮะ
และอีกท่านหนึ่งนะฮะคือคุณลุงภัยบูลภูเต้าทอง
คุณลุงเป็นชาวบ้านบ้านโนนศิลาอาจที่กรสินเหมือนกัน
บอกว่าโอ้โหนำข้าวหอมมะลิกขอ๑๖
กห๑๕ที่เกี่ยวสดมาขายได้กิโลกรัมละแปดบาท
สิบสตางค์ช้ำจริงตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะ
หักค่าใช้จ่ายต่างแล้ว
ถามว่าขาดทุนไหมขาดสิจ๊ะ
ขาดทุนเลยนะฮะอยากให้รัฐบาลช่วยปรับราคารับซื้อ

ชาวนาไม่มีวันลืมหูลืมตาอ้าปากได้เลย
โดยเห็นว่าราคาที่เหมาะสมกับการรับซื้อ
ที่ราคากิโลกรัมละสิบบาทขึ้นไป

อยากให้รับซื้อกันที่กิโลกรัมละ สิบสามถึงสิบห้า บาทนะครับ
ทีนี้ไปถามผู้จัดการกลางตลาดกลางข้าวและพืชไร่กาลสินบ้างฮะ
ค่ะก็ไปคุยกับนายธนาพลธรรมโนกจิตนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์รับซื้อข้าวเปลือกช่วงนี้

สำหรับเพาะปลูกนาปรังก็คือข้าวเหนียวกขอยี่สิบสองเนี่ยนะคะ
แล้วข้าวนาปีคือตอนนี้ผลผลิตยังไม่เก็บเกี่ยวไง
ซึ่งก็จะเริ่มกลางเดือนนี้
ทีนี้ราคารับซื้อข้าวนาปรังก็จะอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำค่ะ

ราคาข้าวเนี่ยเนี่ยค่ะมันเป็นแบบนี้
ข้าวเหนียวกอขอเนี่ยเกี่ยวสดเนี่ยนะคะ
บาทห้าสิบตังค์เนี่ย เห็นไหมคะทีนี้เรื่องของราคารับซื้อข้าวเปลือกนาปี
ของฤดูการนี้เนี่ยนะตอนนี้ยังไม่มีราคาเปิดเผยออกมา
เพราะว่าเขายังไม่มีผลผลิตไงแต่ถ้าเกิดว่าคาดการณ์นะน่าจะถูกกว่าปีที่แล้ว

โอ้โหช้ำใจอีกแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะนาปรังนาปีราคาตกต่ำหมดนะ ช้ำใจค่ะ

คุณช่วงที่ผ่านมาโควิดละ๑น้ำท่วมละสอง
แล้วอย่างหนึ่งพอมันปิดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเอ่ยโรงแรมเอ่ย
เขาก็ไม่ต้องการข้าวอะทีนี้มันก็เลยทำให้ผลผลิตตรงนี้
ราคาต่ำราคาถูกอะนะคะ เออนะฮะ
ทีนี้นโยบายรัฐบาลบ้างฮะรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ก็พูดถึงเรื่องของปัญหาราคาข้าวตกต่ำนี่แหละครับ
บอกว่ารัฐบาลก็มีมาตรการให้ความช่วยเหลือ
หากช่วงไหนข้าวมีราคาตกต่ำชาวนาสามารถเก็บข้าวไว้
โดยจะมีเงินชดเชยให้ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วเอามาขายในช่วงราคาสูง

ชาวนาบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะปฏิบัติตามวิธีการช่วยเหลืออย่างนี้ได้ไหม
เพราะว่าก็อยากจะเทขายข้าวเหมือนกัน
ไม่งั้นมันไม่มีเงินต้นทุนหมุนเวียนใช่ไหมคุณนะ
ก็เป็นนโยบายรัฐที่เมื่อกี้อาจารย์สุภาพได้พูดถึงแล้วว่า
อย่างราคาข้าวข้าวเกี่ยวสดที่มันเปียกชื้นอยู่
มันจะเข้าในโครงการประกันราคาข้าวได้หรือเปล่านะครับ
แล้วก็ปัญหาราคาข้าวเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความช้ำใจให้เฉพาะชาวนานะฮะ
ในโลกโซเชียลเกิดความรู้สึกร่วมเลย
มีความเห็นในทิศทางเดียวกันเลย
บอกว่าสงสารชาวนากระดูกสันหลังของชาติ
ราคาข้าว หนึ่ง กิโลกรัมวันนี้ถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
และไข่ไก่หนึ่งฟองซะอีก

ก็เมื่อวานนี้ไงที่ประชุมสภานะ
สสก็รุมสับบอกว่าไข่ลุงตู่แพงกว่าข้าวอีก

เออนะฮะแต่บางคนก็บอกโอ้โห
ข้าวเดี๋ยวนี้มีถูกกว่าไข่ไก่ก็มีนะฮะ
บอกว่าคนไข้ของผมเป็นชาวนา
คนไข้มาพบผมบอกว่าหมอขอเลื่อนผ่าตัดไปก่อนได้ไหม
เพราะว่าจะต้องไปเกี่ยวข้าวแล้วก็รอขายข้าวให้ได้เงินก่อน
และจะมาเจอหมออีกครั้งจะมาผ่าตัดอีกครั้งได้ไหม
คือชาวนาไม่ห่วงชีวิตแล้ว
แต่ห่วงนาห่วงข้าวแล้วก็ห่วงรายได้
คุณแล้วดูสิตัดภาพมาที่ราคาข้าวที่เรารายงานข่าวไป

พอตัดภาพเรื่องของราคาข้าวหมอเข้าใจเลย
หมอสงสารคนไข้ซึ่งเป็นชาวนามาก
หมอบอกแบบนี้ระบบพังครับ
นี่หมอพูดแค่นี้นะฮะ
เรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะฮะ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ